ปิดท้ายดีกว่า พาไปดูคลิปสำหรับสัตว์พันธุ์ใหม่
เขาว่ากันว่าเป็นงูทะเลทรายสายพันธุ์ใหม่
แต่จะเป็นยังไงไปดูกันก่อนเลยค่ะ

ไม่จังหวะการโบกนี่มันจังหวะหางแมวคุณ

นึกว่าเป็นหนอนไง เออหนอน

แต่จังหวะโบกหางปัดตบลงมานี่ไม่ใช่แล้วหางแมวแล้วเนี่ย
จังหวะนี้ จังหวะตบหางเนี่ย
แล้วยังไงแล้วทำไมหนูไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงลูก
นี่ไงเขาเป็นความสร้างสรรค์ของเจ้าของสิคะแบบนี้
ก็เป็นแมวจอมป่วนนะคะที่เอาเจ้าของเนี่ยถูก
เจ้าของเอาใหม่เจ้าของเอาทรายกลบเขา นี่
เหลือแค่หัวกับหางนะใส่ดุกดิก
แล้วก็ต้องบอกว่า acting เนี่ยอื้อหือตอนแรกก็มีการขู่ฟ่อได้คล้ายกับงูเหมือนกันนะคะ
เจ้าชาลอทนี่เจ้าแมวตัวนี้นะคะก็เนียนกริบเลย
โบกหางไปมาราวกับแม่หางของฉันนี่แหละเป็นงูจริงๆนะคะ
ที่สำคัญคือให้ความร่วมมือกับเจ้าของดีมาก
นอนนิ่งเป็นดาราให้เจ้านายถ่ายคลิปจนจบได้ด้วยนะคะ
ฝังดินปกติฝังทรายสิ
เจ้าแมวมันน่าจะแบบไม่ค่อยอึดอัดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่นี่ก็เออสบาย
แต่อารมณ์เขาเนอะบางวันก็อยากจะเอาใจเจ้าของเนาะ
บางวันก็เป็นแบบมาหาฉันสิธาตุอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
อ้อนนะคะ คลิปนี้อัปโหลดไปบน Twitter เพียงไม่กี่วัน
คนรีทวิตไปกว่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ครั้ง
แล้วก็กดถูกใจไปแล้วกว่าหนึ่งหมื่นครั้งเลยทีเดียวค่ะ
พอกล้องแพนไปเห็นหน้าเนี่ยหน้าตาพริ้ม
ตาพริ้มโบกสะบัดหางนะเห็นแต่หางเนี่ยก็อีกมุมหนึ่

ใช่แต่ ตัวเต็มเขาก็ น่า รักเนาะพริ้มมากนี่ นี่นี่

หน้าฟัดน่ะ ชอบจังหวะตบหางแมวนี่แหละ

ใช่รับรู้เลยว่าเป็นแมวไม่เนียน
แต่ก็จริงจะว่าไปก็แบบดูไกลก็ตาไม่ชัดไม่ใส่แว่นก็คล้ายอยู่นะ

เอามาฝากเป็นสีสันบนโลกโซ เชียลในวันนี้นะคะ ค่ะ